ท่านผู้ชมครับมีกรณีที่เกิดขึ้นกับหลวงพ่อพยอม

ยังไงคะ อ่า เจ้าวาดวัดสวนแก้ว
จำได้ไหมวันที่คุณพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
แคนดิเดตนายกวันนั้นเข้าไปในที่ประชุมรัฐสภา
ค่ะ สิบเก้ากรกฎาคมใช่ไหมครั้งที่สองอะ
ใช่ค่ะ ที่สุดท้ายโหวตชื่อซ้ำไม่ได้
แถมยังโดนสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวแล้วก็ออกจากสภาไปด้วย
ต้องเดินออกจากที่ประชุมรัฐสภาวันนั้น
ค่ะ หลังจากที่พูดขอบคุณเสร็จแล้วก็วางบัตรลงที่
โต๊ะแล้วก็เดินออกมานะฮะ
วันนั้น หลวงพ่อพยอมท่านก็ได้ กล่าวชื่นชม คุณพิธาเอาไว้นะ
บอกว่ามีคุณสมบัติความเป็นผู้นำสูง
คนแบบนี้หาไม่ได้ง่าย
ขนาดถูกสารสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
แต่เขากลับทักทายร่ำลาโบกมือคุมอารมณ์ได้ดีมาก
ไม่มีอาการสั่นเคลือหรือร่ำให้ออกมา
เลือกตั้งรอบหน้าคะแนนฉลุย
นี่ฮะทีนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยมีกลุ่มที่เขาเรียกตัวเองว่า
ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปส.
ยื่นหนังสือถึงผู้มนวยการสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ให้ดำเนินการตรวจสอบกรณีพระพยอม
แบบนี้เนี่ยถือเป็นการแสดงออกทางการเมืองหรือไม่
เป็นการแสดงกิริยาจนเกินงามไม่เหมาะสมกับสมณเพศหรือไม่
ที่ออกมาเชียร์คุณพิธาแบบนี้
วันนี้เราก็ไปที่วัดสวนแก้วนะฮะ
ไปถามหลวงพ่อพยอมท่านนะครับวัดสวนแก้วอยู่ที่
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
หลวงพ่อพยอมบอกว่าเรื่องนี้ใครจะด่าจะว่าว่าไปชอบใครเชียร์ใครชื่นชมยังไง
หรือจะสาบแช่งอย่างไร ก็อยากจะให้คิดถึงหลักพระพุทธเจ้า นะ
ซึ่งท่านบอกว่าการยกย่องคนดีชื่นชมคนดีไม่มีอะไรที่ผิดหลักเกณฑ์
และตอนที่พูดออกไปในวันนั้น ไม่ได้บอกว่าพรรคก้าวไกลเก่ง
ไม่ได้ชมเฉพาะพฤติกรรมบางช่วงบางตอนที่เขาถูกเรื่องหนักๆมากระทบอะไร นะ อ่า
เป็นการชมเฉพาะพฤติกรรมบางช่วงบางตอนที่เขาถูกเรื่องหนักมากระทบ
แต่ยังเก็บอาการได้ไม่มีสะอึกสะอื้น น้ำตาไม่คลอเสียงไม่สั่น
ไม่เหมือนกับบางคนที่เก็บอาการไม่อยู่บางทีมีปี๊ดแตกแบบนี้ยังไงก็ไม่ชมอยู่แล้ว
หลักสำคัญก็คือพระพยอมท่านบอกว่าอาตมาเนี่ยอยู่ที่จังหวัดจันนทบุรีจำวัดอยู่ที่นี่
แล้วคนนนทบุรีเนี่ยเขาก็เทคะแนนให้คุณพิทายกทั้งจังหวัด
อาตมาจะชมนิดชมหน่อยจะเป็นอะไรไป ค่ะ
ถ้าออกมาตำหนิเขาสิจะอยู่ร่วมกันในจังหวัดยาก
ชมเฉพาะพฤติกรรมบางตอน เช่น ตอนที่โดนอาการหนักๆโดนหนัก
แต่ยังไม่สะอึกสะอื้น น้ำตาไม่คลอเสียงไม่สั่น
อย่างนี้เขาเรียกคนเก็บอารมณ์ก็ต้องชม
แต่คนบางคนเก็บไม่อยู่เลยปี๊ดแตกตะพึดตะพือ
อย่างนั้นก็ก็ไม่ชมอยู่แล้ว และคนจังหวัดนนท์เนี่ยเขาก็ให้คะแนนคุณพิธา
ยกทั้งจังหวัดเลย ไม่เหลือเลยแม้แต่คนเดียวสสพรรคอื่นไม่ได้เลย
แล้วเราอยู่บ้านเดียวกันจังหวัดเดียวกัน
จะความเห็นขัดแย้งกันไปเพื่ออะไร
จังหวัดนนท์ยกเชียร์ให้คะแนน อาจจะมาชมนิดชมหน่อยจะเป็นไรไป
ประเด็นที่มีผู้ไปร้องเรียนกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ
พระพยอมบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีหนังสือส่งมาถึงนะครับ
แต่หากมีหนังสือส่งมาให้ดำเนินการอย่างไรก็พร้อมปฏิบัติตาม
เพราะว่า ไม่ใช่พระดื้ออยู่แล้วถ้าสั่งให้หยุดพูดก็พร้อมหยุดพูด
แต่ที่พูดออกไปก็แค่ออกความคิดเห็น ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็ไปถามหลวงพี่น้ำฝนนะฮะเจ้าวาดวัดไผลล้อมที่นครปฐมพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์
และแก้ไขปัญหาอธิกรข้อร้องเรียนในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบสี่ อ่า ค่ะ ก็เจริญ
เป็นพระวิญญาธิการด้วยนะฮะหรือว่า ตำรวจพระ
เกี่ยวกับกรณีลักษณะแบบนี้เนี่ย สงฆ์ไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
เหมาะไม่เหมาะอย่างไรมีข้าวห้ามแบบไหนอย่างไรไหม
ไม่ว่าจะเป็นการวิจารณ์หรือไม่ว่าจะเป็นการที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวไป
ร่วมชุมนุม ต่างๆนานา มันก็ไม่เหมาะอันควรอยู่แล้วกับคณะสงฆ์

การไปวิจารณ์เรื่องเกี่ยวกับสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
แล้วเนี่ยมันก็ไม่ไม่สมควรที่เราจะต้องไปก้าวล่วงหรืออะไรทั้งสิ้นนั่นเอง
อ้าวก็เดี๋ยวรอดูการตรวจสอบตามขั้นตอนต่างไปกันแล้วกันนะ